รวมถึงจุดที่มีอดีตแกนนำการชุมนุมอื่นอยู่

ดังนั้นไปติดตามบรรยากาศตอนนี้นะฮะซึ่งยังถือว่าอยู่ในความสงบเรียบร้อยอยู่
ติดตามได้จากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานมาจากสะพานมักขวานบรังสรรค์เชิญครับ
สถานการณ์ที่สะพานมะควานรังสรรค์ถนนราชดำเนินในขณะนี้
ก็ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
มีประชาชนที่สวมใส่เสื้อสีเหลือง
มาร่วมกันรอรับเสด็จพระราชดำเนินในช่วงค่ำของวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่ถนนราชดำเนิน
โดยช่วงของสะพานมะขวานรังสรรค์ในขณะนี้นะคะ
ก็มีกลุ่มของอดีตพระพุทธอิสระค่ะ
มาตั้งโรงครัวสำหรับการแจกจ่ายอาหาร

จะเห็นได้ว่ามีประชาชนที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองจำนวนมากนะคะมา
ในการ ร่วมรอรับเสด็จในวันนี้ค่ะ
จากกลุ่มของอดีตพระพุทธอิสระแล้วนะคะ
ก็รวมไปถึงกลุ่มของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานะคะ
ท่านผู้อำนวยการรอโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ซึ่งเป็นประธานองค์กรเก็บขยะแผ่นดิน

นัดหมายที่จะไปรวมตัวกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
แต่เนื่องจากว่าเป็นเขตพระราชฐานนะคะ

เข้ามาอยู่ที่บริเวณสะพานมักขวานรังสรรค์
โดยจุดนี้มีประชาชนที่สวมใส่เสื้อสีเหลือง
แล้วก็มีกำลังของทางเจ้าหน้าที่กองร้อยควบคุมฝุงชนนะคะ
เข้ามาในพื้นที่สลับสับเปลี่ยนกันเพื่อที่จะมาดูแลความเรียบร้อยค่ะ
ทางด้านของนายสุวิทย์ทองประเสริฐอดีตพระพุทธอิสระยืนยันว่า
ทุกคนที่เดินทางมาในวันนี้มีเจตนาดี
แต่ก็ยอมรับนะคะว่ามีความกังวลใจจะเกิดการประทะกันของผู้ชุมนุมสองกลุ่ม
หากว่ากลุ่มคณะราษดรมีการกระทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
พร้อมกับตำหนิกลุ่มคณะราษฎรที่นัดชุมนุมในวันที่มีขบวนเสด็จพระราชดำเนินสำคัญด้วย
ทางด้านของนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาบอกว่า
การเดินทางมาที่ถนนราชดำเนินที่ล่าช้าออกไป
ก็เพราะว่าเตรียมที่จะมีการเตรียมรถพยาบาลที่มีขีดความสามารถในการช่วยชีวิตขั้นสูง
คันแรกจอดไว้ที่สะพานมะขวานรังสรรค์
และอีกคันขีดความสามารถช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน
จะจอดไว้ที่ลานพระพรามหาเจษฎาบดิน
พร้อมกับระบุด้วยค่ะว่าทุกคนที่มาอยู่ที่ถนนราชดำเนิน
เพราะมีความรักชาติเทิดทูลพระมหากษัตริย์
ยืนยันว่าไม่สร้างความวุ่นวายและไม่ให้ฆ่ากับกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรค่ะ
ไปฟังเสียงของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาและนายสุวิทย์ทองประเสริฐค่ะ

อย่างที่ทราบนะคะว่าในวันนี้จะมี
ขบวนเสด็จพระราชดำเนินสำคัญ

มีเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวก
จิตอาสาร่วมรับเสด็จตลอดเส้นทาง
และสถานการณ์นั้นก็ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ส่วนมาตรการต่างก็ได้รับการยืนยันนะคะ
ว่าการชุมนุมของกลุ่มคณะราษดร
ที่มีเป้าหมายจะเคลื่อนขบวนมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลในวันนี้
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ตำรวจจัดกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนเก้าสิบเก้ากองร้อย
หรือว่าประมาณหนึ่งหมื่นสี่พันนาย
แล้วก็จะมีการปรับกำลังตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป

เรื่องที่เน้นก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการเผชิญหน้า
ระหว่างกลุ่มที่มีความเห็นต่างและป้องกันมือที่๓
ที่จะมาฉวยโอกาสในการสร้างสถานการณ์ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูการเตรียมความพร้อมของ
กองบัญชาการตำรวจนครบานที่เตรียมเอารถควบคุมฝูงชน
ซึ่งเป็นเขี้ยวเล็บใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จอดอยู่ที่ถนนพิศนุโลกนะคะ
เป็นรถฉีดน้ำควบคุมฝูงชนมาจอดปักหลักอยู่ที่ถนนพิศนุโลก
หลังจากที่เกาะบริเวณด้านหลังของกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ซึ่งเป็นการหนึ่งในการเตรียมความพร้อมในการรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้
โดยรถฉีดน้ำควบคุมฝุงชนดังกล่าวนั้น
ใช้ในภารกิจการควบคุมฝูงชนเป็นล้อกันกระสุนนะคะ
มีตระแกงป้องกันกระจกรอบคัน
มีคันกั้นเหล็กหน้ารถไว้เคลียร์พื้นที่ที่อาจจะมีสิ่งกีดขวาง
รวมรอบตัวนั้นมีรถก็จะมีกล้องวงจรปิดติดตั้งโดยรอบคัน
เพื่อบันทึกภาพเหตุการณ์รอบทิศทาง
ที่จะสามารถใช้เป็นหลักฐานพิสูจน์ข้อเท็จจริง

มีรถแบบนี้กว่าสิบคันที่จอดไว้นะคะ

มีสอสอจากภักดิ์พลังประชารัฐ
นางสาวปรินาไกรคุบและนายศิราเจนจาคะนะคะ

ที่เดินทางมาให้กำลังใจประชาชน

ปฏิบัติหน้าที่บริเวณสะพานมักขวานรังสรรค์
โดยมีการเดินทักทายประชาชนที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ
แล้วก็นางปรินายืนยันกับทางผู้สื่อข่าวให้สัมภาษณ

การเดินทางมาในวันนี้ไม่มีนัยยะทางการเมือง
แต่ว่ามาเพื่อที่จะร่วมรับเสด็จร่วมกับประชาชนด้วย
นะคะ ในเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะคะ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โศกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ก็จะเตรียมแถลงการรับมือ
แถลงเรื่องของสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎร
ซึ่งต้องจับตาว่าสถานการณ์ทั้งหมดนั้น

วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสะพานมักขวานรังสรรค์ค่ะ

หน้าสะพานมะควาลังสรรค์หน้ากระทรวงศึกษาธิการ

กลายเป็นจุดรวมตัวของหลายกลุ่มแล้วล่ะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีการแถลงออกมา
ว่าจะมีการแยกย้ายกันไปอยู่จุดนั้นจุดนี้

ลานพระพรามหาเจษฎาบดินบ้าง

แต่ตอนนี้ถือว่าเป็นการรวมตัวกันแล้ว
ดังนั้นเดี๋ยวเราสรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้ง
ว่าการชุมนุมจะมีการรวมตัวอยู่ตรงจุดไหนบ้าง

ที่อนุสวรีประชาธิปไตยของกลุ่มคณะราษฎรหกสอง
แล้วก็กลุ่มประชาชนปลดแอบนะครับ
นำโดยนายอานนท์นำพา นายพริชชีวรักษ์หรือว่าเพนกวินนะครับ
แล้วก็ปรับเวลานัดหมายกัน
จากเดิมที่นัดบ่ายสองก็
ความชุลมุนวุ่นวายอยู่บางเวลานะครับส่วนเรื่องของการเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาล
เส้นทางไหนหลายคนจับตามองก่อนหน้านี้
คือตำรวจบอกว่าถ้าจะเคลื่อนจริงขอความร่วมมือไปเส้นทางอื่น
ไม่ใช่เส้นทางเสด็จนะครับอย่างเช่นถนนนครสวรรค์
ทีนี้ต้องดูว่าทางแกนนำจะเปิดเผยเส้นทางออกมา
ว่าจะใช้เส้นทางใดเพราะถึงขณะนี้ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับ
ส่วนอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะฮะว่ากลุ่มอื่นสรุปแล้ว
ไปรวมตัวกันแล้วนะฮะไปรวมกลุ่มกันแล้วนะฮะ
สลายจุดที่เคยแถลงไว้กลายเป็นไปรวมตัวกันอยู่
ที่บริเวณสะพานมักขวานบรังสรรค์หน้ากระทรวงศึกษา
ที่การเข้าใกล้ธรรมเนียบรัฐบาลเข้าไปอีก
ก็จะมีใครบ้างล่ะคุณกลุ่มของอดีตพระพุทธอิสระนะครับ
นายสุวิทย์คนนี้มาก่อนใครเลย
แล้วก็ตามมาด้วยหมอเหรียญทองหมอเหรียญทองนี่มาเลส
แต่ก็มาแล้วเมื่อสักครู่ก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้ว
นี่คืออดีตพระพุทธอิสระที่มาตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับ
แล้วก็บอกว่าสถานการณ์ไม่มีอะไรน่าวิตกนะฮะ

แล้วก็จะมีมวลชนจากต่างจังหวัดมาสมทบในกลุ่มของเขาอีก
หมอเหรียญทองมาเลสแต่มาแล้ว
เมื่อกี้ก็จวกกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรปีหกสามไป
ค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับ
นายสุเทพเทือกสุบันนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตแก่นำกปปศซึ่งก่อนหน้านั้น
นัดกันไว้ที่ลานพระพรามหาเจษฎาบดินถนนราชดำเนิน

เปลี่ยนจุดมาสมทบอยู่ที่สะพานมักขวานรังสรรค
หน้ากระทรวงศึกษาธิการนะครับจะมาบ่ายโมงครึ่ง

อีกคนนึงหมอวรงเดชกิจวิกรมนะครับ
กลุ่มไทยพักดีก่อนหน้านั้นนัดกันไว้หน้าวัดพระแก้ว
เวลาห้าโมงเย็นก็คงมาเร็วหน่อยนะครับ
บอกว่าจะมาสมทบตรงสะพานมักขวานรังสรรค์
จะมารับเสด็จนะฮะตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกา
ส่วนกลุ่มที่คุณผู้ชมเห็นก็ถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่สำคัญนะซึ่งก่อนหน้านั้นก็รวมตัวอยู่กับกลุ่มของ
นายสุวิทย์นะครับหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระนั่นเองนะครับ
ก็มีทั้งกลุ่มอาชีวะช่วยชาติกลุ่มกองทัพธรรม
แล้วก็กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนี่
แล้วก็ขี่ไปโดยรอบแล้วก็เมื่อสักครู่นี้
มีความวุ่นวายเพราะเขาขี่ไปใกล้อนุสาวรีประชาธิปไตย
ก็ขี่ผ่านกลุ่มคณะรัศดรปีหกสามด้วย
ใช่นะฮะนี่คือกลุ่มทุกกลุ่มที่ตอนนี้
หลายกลุ่มไปรวมตัวสะพานมักขวานรังสรรค์
ส่วนกลุ่มที่แยกตัวเป็นอิสระ
นั่นก็คือกลุ่มของคณะราษฎรปีหกสาม
กับกลุ่มประชาชนปลดแอบนะครับ
แล้วก็ทุกกลุ่มตอนนี้ยังยืนยันว่า
จะชุมนุมด้วยความสันติสงบ